เหตุการณ์นี้จะเอาเรื่องอะไรดี
ระหว่างเรื่องของอุบัติเหตุกับเรื่องของทะเลาะวิวาสนะฮะ
เป็นเรื่องวุ่นของวัยรุ่นยกล้อ
มอเตอร์ไซคันนี้ขับรถอยู่ในหมู่บ้าน
แต่ปรากฏว่าขับรถสวนทาง
แล้วทำให้รถอีกคันหนึ่งเขาไปชน
หลังจากชนแล้วเกิดเหตุการณ์โวยวายทะเลาะกัน
จนถึงขั้นชกต่อยกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเรื่องวุ่นที่เกิดขึ้น
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนกันมาแบบนี้
แล้วก็ถูกรถคันนี้เขาชนเข้าอย่างแรง
สุดท้ายไปเจรจาตกลงกันไม่ได้
ก็เปิดศึกกันเลยนะครับ

พร้อมกับข้อความระบุว่าเรื่องวุ่นของวัยรุ่นยกล้อ
เหตุเกิดจากความเหงาในหมู่บ้านของตัวเอง
เจอเด็กเมาเหล้าขาวขับรถเข้าบ้านอยู่ดี
แล้วเจอไอ้หนุ่มจอดอยู่ข้างทาง

ชะลอดูและเห็นสตาร์ทรถเลยต๊อกไฟใส่

จู่แม่งบิดใส่ยกล้อชนรถตูเฉยเลย
จัดไปหนึ่งยกยังดีรอดไม้เบสบอลเหล็ก
อันนี้คนที่โพสต์เขาก็เขียนข้อความไว้แบบนี้
แล้วก็เพจดังเขาก็เอามาโพสต์ต่อนะครับ
ทีนี้วันนี้ทีมข่าวได้ติดต่อไปยังคุณเบนส์
เจ้าของรถเก๋งที่ติดกล้องหน้ารถนี้
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
โดยคุณเบนส์เล่าเหตุการณ์บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
เหมือนมีอุบัติเหตุอยู่ข้างทาง
ตอนแรกเขาเองก็ชะลอรถแล้วก็ใช้ไฟสูงส่องดู
คุณผู้ชมสังเกตสิคือในหมู่บ้านไฟมันไม่สว่าง

ก็เปิดไฟสูงดูเพื่อดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือตอนแรกอย่างนี้ฮะเขาเห็นไฟของรถจักรยานยนต์เนี่ยมันส่องเข้าตานะครับ
เขาก็เลยเอ๊ะรถจักรยานยนต์เป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เลยเปิดไฟสูงส่องดูปรากฏอ้าวกำลังส่องอยู่ดี
รถจักรยานยนต์คันนี้พุ่งเข้ามาชน
ขอดูคลิปตั้งแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
เนี่ย ส่องไฟอยู่ดีรถคันนี้ ขับเข้ามาชนซะงั้น

พอลงไปเพื่อจะตกลงกันนะครับก็ตกลงกันไม่ได้ฮะ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เป็นลูกของคนงาน
อยู่ในแคมป์ในหมู่บ้านที่เข้ามารับงาน

เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านโรยปาร์ควิว
ที่ถนนสุวินทวงกรุงเทพมหานครนะครับ
คนขับรถเองหรือว่าคุณเบนส์
บอกว่าส่วนตัวไม่เคยเจอกันเลยกับผู้ชายคนนี้

พอสงบสติอารมณ์กันได้
ก็ไปเคลียร์กันที่โรงพักนะครับ
ไปโรงพักเลยก็คุยเคลียร์กัน

พอจ่ายเงินก็โอเคตกลงกันว่าโอเคจบ
แล้วผมก็กลับบ้าน
เขาจ่ายมาเท่าไหร่คะคุณเบ้นค่าเสียหาย
พันแต่ว่าเมื่อวานผมไปตีราคาที่ที่อู่รถเนี่ย

หมื่นหกห้าร้อย อืมหมื่นหกห้า ร้อย อืม แต่ ว่า ใช่ครับแต่ว่าทางบ้านผมก็ไม่อยากให้ไปมีปัญหาอะไร
ก็บอกว่าแค่แปดพันก็ไม่เป็นไรหรอกก็ช่างเขา
เราถือว่าฟาดเคราะห์ไปอะไรอย่างนี้ครับ
นี่แหละครับคุณเบนส์คนขับรถที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยนะฮะ
ก็ยังบอกอีกนะครับว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็เลยมีการชกต่อยกันไปแบบนั้นนะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีการเคลียร์กันทุกเรื่องแล้ว
ยกเว้นเรื่องของค่าเสียหายที่จริงแล้ว

คือเขาจ่ายแปดพันไงแต่อู่ก็เรียกไปหมื่นหก
แต่คุณเบ้นบอกว่าไม่เอาผมต้องใช้เส้นทางนี้

ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปละกันที่เหลือผมจ่ายเอง
ครับเขาบอกว่าต่างคนต่างก็ใช้ชีวิตกันไปนะฮะ
แล้วก็อยากฝากเตือนไปถึงไอ้หนุ่มที่ขับมอเตอร์ไซค์
เมาเหล้าขาวมาแล้วมาขับแบบนี้
ก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่ครั้งต่อไปนะฮะ